คุณผู้ชมครับเรื่องของการเมืองตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลของฝั่งประชาธิปไตย
ดูเหมือนจะยากแล้วก็ไม่ราบรื่นครับ
ล่าสุดมีบุคคลหนึ่งเขาออกมาบอกว่าโอ้โหการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ดูเหมือนว่าคนที่ชนะการเลือกตั้งอาจจะแพ้โหวตแล้วไม่ได้เป็นนายกก็ได้
การออกมาพูดแบบนี้โพสต์แบบนี้เป็นการหาแสงหาซีนให้กับตัวเองหรือเปล่า
หรือดิวลลับมันมีขึ้นจริงอันนี้ยังไม่แน่ใจ
ติดตามพร้อมกันนะครับในเจาะสนามการเมืองครับ
ปรากฏการณ์เขย่าด้อมส้มและกองเชียร์ฝั่งประชาธิปไตยเริ่มขึ้นอีกรอบ
เมื่อวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาและชูวิทย์กระมวล
วิสิตอดีตนักการเมืองดังพูดอย่างมีเลสนัย
โดยนายวัญชัยบอกว่าฝ่ายสามร้อยสิบสองเสียงชนะเลือกตั้งขาดลอย
แต่แพ้คะแนนโหวตอีกฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
แพ้เลือกตั้งราบคาบแต่ชนะคะแนนโหวต
ตอนนี้มีคนกำลังทำให้ฝ่ายที่ดูว่าแพ้กลับมาชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ขณะที่เฮียชูวิทย์โพสต์ว่ารักหรือลวงเตือนไว้ตั้งแต่ต้น
ดิวลับไม่มีใครเชื่อศึกชิงประธานสภาเริ่มชัดภาพถ่ายรักกัน
แต่ชื่นมื้นหลอกเด็กดิวลับหรือดิวรักอย่าช็อกก็แล้วกันดูกันวันโหวต
หากเอาคอมเมนต์นี้ไปถามขาเก๋าทางการเมืองอาจจะได้คำตอบว่าเป็นการปั่นหรือสงครามจิตวิทยาเท่านั้น
ที่ผ่านมานายวัญชัยแสดงความเห็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
การโพสต์ลักษณะนี้จึงน่าจะต้องการชาร์จพลังให้ตัวเองเนื่องจากว่าแสงใกล้หมด
ส่วนนายชูวิทย์อาจจะได้รับพรายกระซิบมาแต่ก็ต้องดูว่าระดับของพรายกระซิบนั้นอยู่ในเลเวลไหน
วงในหรือวงนอกแต่ต้องไม่ลืมว่าพักเพื่อไทยมีหลายกลุ่มหลายมุ้ง
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางมุ้งแอบไปดีลกันจริงเพราะการเมืองแบบเหยียบเรือสองแคมก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ที่แน่เรื่องแบบนี้ไม่ได้สั่นครอนก้าวไกลเท่าไหร่นักแต่กับเพื่อไทยนั้นตรงกันข้าม
แรงเหวี่ยงจะมาลงที่เพื่อไทยอย่างแรงไม่เช่นนั้นนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยคงไม่เดือดขนาดนี้

ไม่ชอบสอเสือที่เสี้ยมสอเสือสร้างไม่ใช่สอเสือเสี้ยมนะครับแล้วก็จุดยืนผมชัดเจนครับอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว นะครับเพราะเป็นห่วงเรื่องพี่น้องประชาชนครับอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วแล้วก็อยากให้มีการ โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

ยังคงมีพวกไม่หวังดีคอยดักปลา
อยู่ตลอดทางเพื่อหวังให้เกิดอุบัติเหตุ
จะได้เข้าไปฉกฉวยประโยชน์นั้น
อย่างไรก็ตามการเดินทางสู่อำนาจครั้งนี้
หมายไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่อยู่ที่จุดเริ่มต้น
หากฝ่ายประชาธิปไตยยังตั้งแง่ไม่ร่วมมือสร้างฝันของตัวเองขึ้นมา
คนอื่นจะใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างฝันของพวกเขาแทน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน